เป็นประเด็นร้องเรียนแล้วก็มีการโพสต์กันในโลกออนไลน์นะคะครับ
ว่าซื้อดอกไม้ทูบเทียนสองชุดราคาเกือบเจ็ดร้อยกว่าบาท
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะต้องบอกคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดหลวงพ่อโสธร
แล้วก็ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มที่ขายดอกไม้ได้แล้วนะคะ

มาดูเรื่องราวนี้กันค่ะแหมมีการร้องกันเข้ามา
แล้วก็กลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์เยอะเหลือ
ประเด็นนี้ดังมากและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อผู้ชายคนนึงเขาไปไหว้พระที่วัดหลวงพ่อโสธร
แล้วก็ต้องซื้อดอกไม้ในราคาสูงถึงหกร้อยแปดสิบบาทค่ะ
เริ่มต้นการโพสต์รู้สึกแย่มากโอ้โหแล้วก็รายละเอียดเยอะเลยนะฮะ

แล้วก็บอกว่ามีคนคอยมาโบกรถให้จอดจะดูทางให้

ใช่ก็บอกว่าพี่ครับช่วยซื้อดอกไม้ร้านผมหน่อย
ชายคนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เห็นว่าช่วยกัน

ผู้หญิงอายุประมาณสักห้าสิบกว่าค่ะ
ก็โอ้โหหยิบดอกไม้หยิบพวงมาลัยประมาณสิบกว่าพวง
พร้อมด้วยน้ำมันพืชขวดเล็กอีกหนึ่งขวด
แล้วก็บอกว่านี่จัดให้เรียบร้อยแล้วยื่นให้เลย
ดอกไม้ทูบเทียนสำหรับไหว้หลวงพ่อ

ชุดทั้งหมดหกร้อยแปดสิบบาท
ตกใจเลยคุณผู้ชมท่านนี้จริงๆคน

ใช่ ก็เลย ถามว่าอ้าว ทำไมแพงจังล่ะ ก็ ปรากฏ ว่า
ก็เลยปฏิเสธไปจริงมันเป็นสิทธิ์ของเรา
ถูก ไหมที่เราจะ ปฏิเสธ แต่แม่ค้าก็ทำสีหน้าไม่พอใจค่ะ หันไปมองลูกชายใช่ครับถูกต้อง
สักพักหนึ่งลูกชายเดินมาเลยพร้อมกับพวกเหมือนกับไม่ พอใจ อ๋อครับ
บอกเลยสุดท้ายก็ต้องจ่ายเงินแหละคุณ อีกอย่างที่กลัวคือรถเราไปจอดที่ของเขาแล้วที่เขาจัดให้เราก็กลัวอะไรจะเกิดขึ้นกับรถหรือเปล่า
ใช่เรื่องนี้ค่ะก็เลยกลายมาเป็นเรื่องของการตรวจสอบนะคะ
เพราะว่ามีคนแสดงความคิดเห็นเพียบเลย
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกธราเทพตูพาณิชย์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเทรานะคะ
ก็พอรู้ข่าวได้สั่งชุดสืบสวนเลยค่ะ
ลงพื้นที่รอบบริเวณวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะคะ
จับกลุ่มที่เป็นกลุ่มคนโบกรถ สิบสอง คน
จับมาแล้วก็มาทำประวัติเปรียบเทียบปรับ
คนละห้าร้อยบาทในข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญนะคะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกธราเทพก็บอกอีกด้วย
บอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะมีการผลัดเปลี่ยนนะ

เผื่อใครที่มาบ่อยจะได้จำหน้าไม่ได้คุณ
แล้วก็ไม่ทำให้วัดเสื่อมเสียชื่อเสียง

คือกลุ่มนี้ถ้าเป็นหน้าเดิมทำเหมือนเดิมเนี่ย
ก็จะจำหน้าได้ แล้วก็แน่นอนส่งผลกระทบ อ่าฮะ

เดี๋ยวเราลองถามทางรองภูมิกับดูบ้างนะฮะว่า

เรื่องของการเข้าไปตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยเป็นอย่างไร
สอบถามพันธ์ตำรวจโทธนายุทธ์ศรีดา

สวัสดีครับคุณสืบสกุลคุณอริยาครับผม ค่ะ

และพฤติการเขาเป็นยังไงบ้างครับท่านรอง
ครับครับก็ขอ แก้ไขจำนวน ที่จับกลุ่มนิดนึงนะครับ ครับ ครับ อ่าฮะคร
วันที่หนึ่งนี่จับกลุ่มสิบรายครับ
วันที่สองอีกรวมทั้งหมดห้า รายรวมเป็นสิบ
สิบห้าครับผม อ๋อได้ยอดเพิ่มขึ้น สิบห้าราย
แล้วก็เปรียบเทียบปรับไปคนละห้าร้อยบาทข้อมูลนี้ถูกต้องไหมคะ?

ในข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะครับผม
ครับผมแล้วก็พฤติการของเขาเป็นไงฮะท่านรองฮะลองเล่าให้ฟังอีกทีได้ไหมครับ
ก็คือคนกลุ่มนี้ก็จะอาศัยในช่วงวันวันหยุดวันวันหยุดยาวนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆเนี่ยที่ ที่มี พี่น้องประชาชนเดินทางมาครับ
ที่ว่างของ บริเวณรอบวัดนะครับ แล้วก็ เพื่อเพื่อที่จะให้ผู้ที่มานมัสการหลวงพ่อเนี่ย เข้าจอดรถแล้วก็ ครับ
ซึ่งซึ่งโดยโดยปกติแล้วมันมันก็สามารถจะจอดได้อยู่แล้วถ้าหากมีที่ว่างที่ไม่ไม่ไม่เป็นที่ห้ามนะครับ
กว่าบาทเนี่ยนะครับเข้าไปตรวจสอบเรื่องของการจำหน่ายยังไงบ้างครับท่าน
คือส่วนนี้ยัง ไม่มี ไม่มีผู้เสียหายที่มามาร้องทุกข์นะครับ ครับ
ทางทางเรา ก็เลยยังดำเนินการอะไรไม่ได้ครับผมอืมครับ
อ๋อเหรอครับแล้วก็เรื่องที่ร้องทุกข์กันในโลกโซเชียลเนี่ย
เอาไปเป็นหลักฐานอะไรได้ไหมครับท่านรอง

ครับต้องต้องมีผู้เสียหายก่อนครับต้องมีผู้เสียหายก่อนครับ เราถึงจะ ดำเนินการได้ครับ อ๋อ ครับ
ถามอีกนิดครับคนกลุ่มที่จับกลุ่มได้นะครับ
มีการเปรียบเทียบปรับไปแล้วเป็นคนในหรือคนนอกพื้นที่อย่างไร
แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อปล่อยตัวเข้าไปแล้วเป็นยังไงต่อ

เท่าที่ตรวจสอบก็มีทั้งทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่นะครับ
ก็เลยมาอาศัยยึดสถานที่แบบนี้เอ่อ
เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพนะครับ
ทีนี้ค่ะท่านรองค่ะเดี๋ยวจะหยุดยาวอีกแล้วค่ะ
การในการป้องกันเรื่องนี้ยังไงคะ ครับก็ก็ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานะครับให้ให้ดำเนินการกวดขันจับกุม อย่างเข้มงวดนะครับก็ก็ขอฝากเรียนถึงพี่น้องประชาชนที่ เดินทางมานมัสการหลวงพ่อโสธร ครับ
ก็ขอให้ สบายใจได้ครับ
ทางตำรวจเรามีทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ ครับ
ที่จะเข้าไปดำเนินการอยู่แล้วครับผม อืมนะครับ
ท่านครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสื่อมเสียชื่อเสียง

ท่านอยากจะบอกอะไรถึงผู้ที่จะไปไหว้พระที่นี่บ้างครับ ครับก็ก็ก็ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้
ตำรวจเราจะไปดำเนินการให้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคนที่โบกรถก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ
ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวัง
คนที่แฝงมากับคนจำนวนมากนะครับ
มีทั้งกลุ่มแก๊งล้วงกระเป๋าปีนกระเป๋าพวกนี้นะ

ตามจุดต่างอยู่แล้วนะครับในบริเวณวัดนะครับผม

ถ้า พบเห็นหรือว่า ยังไม่พบเจ้าที่ก็ขอให้ใช้ ทางโทรศัพท์ก็ได้ครับ ค่ะ ครับ
หมายเลขของสภ.เมืองฉะเชิงเทราห้าหนึ่งศูนย์สามแปดห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
เป็นเบอร์ฉุกเฉินก็เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ได้ค่ะตอนนี้เราขึ้นเบอร์ให้หน้าจอด้วยนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สามารถที่จะร้องทุกข์ได้นะคะ
ครับอ้าวขอบคุณนะฮะท่านรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน
สถานีตำรวจตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซาด้วยนะครับที่